ไปดูกันเลยค่ะหมอช้างนี่แหละค่ะหมอช้างทศพรศรีตุลา
ที่ต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงปรากฏการณ์สุริยุปราคานี้
พาไปดูก่อนนะคะปรากฏการณ์นี้เนี่ยนานเกือบสิบสามชั่วโมงเลยนะคะ

นักท่องเที่ยวแล้วก็ทุกคนให้ความสนใจ
ชมปรากฏการณ์บนตึกมหานครกันเยอะมาก
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นตึกที่สูงอะนะคะ
ก็ขึ้นไปดูท้องฟ้าปลอดโปร่งสะดวกด้วย
ครั้งนี้เขาเรียกว่าเป็นสุริยุปราคาชนิดวงแหวนค่ะ
ซึ่งตรงกับวันคริสมายันด้วย
ซึ่งก็คือเป็นวันที่มีกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี
นานถึงสิบสองชั่วโมงห้าสิบหกนาที
ตั้งแต่ตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีถึงหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
ซึ่งจากวันนี้แล้วเนี่ยถ้าอยากจะดูปรากฏการณ์นี้อีก
คือต้องรอไปอีกเจ็ดปีนะคะคือปีสองพันห้า
ซึ่งก็จะได้เห็นสุริยุปราคาทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะสามารถมองเห็นได้เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง

พอเงาของดวงจันทร์ค่อยเคลื่อนเข้าบังดวงอาทิตย์เนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเดี๋ยวลองดูว่ามีเสียงไหม
จะได้ยินเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าแล้วก็เสียงพลุด้วย
คือระหว่างเกิดสุริยุปราคาตั้งแต่โบร่ำโบราณมาแล้ว
เขาจะต้องมีการเคาะปี๊บหรือว่าส่งเสียงดัง
เนี่ยนะคะ แต่ว่ายิงปืนขึ้นฟ้าผิดกฎหมายนะคะเตือนไว้ก่อนอย่าทำค่ะ

ค่ะเป็นสิ่งที่เชื่อว่าน่าจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป

ไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
เห็นได้ชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะ
ถึงแม้จะมีเมฆปกคลุมเป็นบางช่วง

แล้วก็ตะโกนให้สิ่งของที่เคาะตื่น
เป็นความเชื่อคนโบราณว่าเป็นการไล่ราหูให้คายดวงอาทิตย์ค่ะ
ส่วนบรรดาหมอดูทั้งหลายนะคะ
ที่มีการออกมาห้ามใช่ไหม
บอกว่าราศีนั้นราศีนี้อย่าเดินออกไปนอกบ้าน

มาฟังมาฟังฟังหมอช้างทศพรศรีตุลาเขาบอกหน่อยนะคะ
หมอช้างบอกเลยว่าทำทุกอย่างได้ปกติ อ้าวเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่มีแต่มีแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
งดกิจกรรมโลดผลหรือกิจกรรมที่เสี่ยงอันตราย
อันนี้ก็มันก็ต้องระวังอยู่แล้วนะพวกกิจกรรมลดผลเสี่ยงอันตรายเนี่ย
สำหรับราศีที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือราศีธนูแล้วก็เมถุนนะคะ
ส่วนถ้าเป็นวันเกิดคนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธกลางคืน
เป็นวันที่มีความสอดคล้องกับปรากฏการณ์ต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
ลองฟังหมอช้างพูดหน่อยนะคะ นะครับ ในเชิงโหราศาสตร์
โหราศาสตร์ไม่ได้ไม่ได้มีการคำนวณหรือว่ากำหนดในเรื่องของวันที่จะแบบเป็นวันสุดท้ายของโลกขึ้นมานะ ครับ ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีการพูดถึงในเชิงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกนะ
อย่างปีจริงๆปีนี้เนี่ยปีหนูหรือปีชวดเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีแห่งการนับหนึ่งเริ่มต้น
การเกิดคลาดหรือว่าการเกิดราหูอมอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดเราออกไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งนานๆหรือว่าไปทำอะไรที่มันแปลกๆนะครับ
หรือไปทำอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับ
อาจจะส่งผลทำให้เกิดเรื่องหรือว่าเกิดเคราะห์อย่างแรงเนี่ยเกิดขึ้นได้
อืมก็ระมัดระวังไว้ได้แต่ว่าก็คือยังใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ
บางคนกลัวมากบอกว่าไม่ออกจากบ้านเลยอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องขนาดนั้นแต่ก็ระมัดระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ